พูดถึงพระร่วงค่ะพูดถึงตำนานเหรอพูดถึงเครื่องรางของขลังเหรอ
เปล่าพระร่วงร่วงแบบเลือดอาบเลยค่ะ อ้าว
นี่ค่ะสภาพแบบนี้ โอ้ท่านตกจากไหน
ตกจากท้ายกระบะมาพี่เบิร์ตแล้วเนี่ย
ร่วงลงมาบนถนนจีวอนชุ่มไปด้วยเลือด
โอ้โหอุบัติเหตุหรืออะไร ถูกต้องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้เห็นไหม
ที่ต้องย้อมสีนั่นน่ะ โอ้โห โอ้หลายรูปนี่
ใช่ค่ะทั้งหมดเจ็ดรูปจากวัดบ้านประหลัดปุ๊ก
ได้รับบาดเจ็บแล้วเลือดอาบหน้าเลยจีวอนก็มีแต่คราบเลือดอะ
บางรูปนะสลบฟุบนอนอยู่ตรงพื้นถนนแบบนี้ค่ะ
กู้ภัยก็รีบเร่งมาช่วยเหลือเอาเปรย์บอร์ดมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบุรีรำสตึกค่ะ
ที่บ้านโนนสวรรค์จังหวัดบุรีรำ

เจอเป็นรถกระบะกระบะแข็บอิซูซูสีบรอน
หลังกระบะนะนะเขามีหลังคาอยู่แบบนี้แบบนี้
แล้วเห็นรอยยู่รอยยับตรงนั้นไหมคุณผู้ชม
คือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ติดหลังคาเนี่ยนะ
เป็นรถของวัดเอาไว้สำหรับรับส่งพระเลย
แต่ด้านหลังมันโดนรอยเหมือนกับยุบ

คนขับรถคือนายคูณเฉลิมรำ

ถามว่าคุณตาคูณคนขับรถเป็นอะไรไหม
คุณตาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ

กระบะอีซูซูสี่ประตูค่ะสีบรอนเงิน
ก็ตกลงไปอยู่ข้างทางแล้ว

นี่กระบะคันนี้ที่มาชนรถรับส่งพระ

คนขับคือนายเจริญคนตรงอายุ๔๑

ก็ขับตามถนนปกติเลยพอมาถึงตรงนี้
จู่รถที่รับส่งพระเนี่ย
ขับตัดถนนเข้ามาผมเบรกไม่อยู่
ก็โครมชนเข้าไปเลยนะคะ
ฟังคำให้การของคนขับกระบะแล้วใช่ไหม
ฟังคำให้การของคนขับรถส่งพระหน่อย

ผมน่ะขับรถมาตามทางปกติผมไม่ได้ไปตัดหน้าอะไรเขาเลย
ไม่ใช่อย่างที่กระบะแข็บ
ที่เขามาชนที่เขาบอกไม่ใช่แบบนั้น

คือฝั่งของรถรับส่งพระเนี่ยนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถไปรับพระ
ทั้งหมดเจ็ดรูปมาจากบ้านญาติโยมนั่นแหละ

มันเป็นหลังคาอยู่ท้ายกระบะแบบนี้นะ
ซึ่งนั่งอยู่ตรงหลังคาข้างหลังเนี่ยห้ารูป

รถกระบะคู่กรณีขับตามหลังแล้วก็สายไปสายมา
ทีนี้รถของตาคูณรถรับส่งพระเนี่ยก็เลยเร่งรถ
จะเข้าปั๊มที่อยู่ด้านหน้าเสี้ยววิเท่านั้นแหละ
ดังสนั่นเลยค่ะเสียงโครมแบบชนท้าย

ดังนั้นคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
โอ้โหแต่เห็นพระรูปนี้เลือดชุ่มจริงอะพี่เบิร์ต

ก็เดี๋ยวให้ตำรวจเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

สรุปยังไงรถรับส่งพระขับมาตัดหน้า
หรือว่ารถกระบะที่มาชนขับสายไปสายมา